เรื่องของผู้เชี่ยวชาญที่เขาว่าสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง
หนุ่มคนนี้เขาเชี่ยวชาญค่ะทำงานในตลาดจนคล่องแคล่วรู้หมดแล้วว่า
โต๊ะไหนมุมไหนจุดไหนต้องนั่งต้องยืนอย่างไร
แต่ต้องบอกเลยว่าคนเรามันก็พลาดได้นะคะ